งั้นมาดูเรื่องนี้ต่อนะที่ชนบุรีนะ

คือมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
แล้วก็กู้ภัยชนบุรีเขาก็กำลังจะไปที่จุดเกิดอุบัติเหตุ

ไปปุ๊บเจอผู้ชายคนนึงขี่รถจักรยานยนต์สวนมา
ท้วมใส่เสื้อสีส้มรถจักรยานยนต์สีดำ

พอกู้ภัยไปถึงจุดที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ศพที่นอนอยู่ตรงนั้นก็คือผู้ชาย
รูปร่างท้วมใส่เสื้อสีส้มรถจักรยานยนต์สีดำ

นี่สามทุ่มครึ่งแล้วนะคุณเขียนมาสอน

แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสี่ครึ่งที่ผ่านมาค่ะ

อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถนะคะ
แล้วก็มีคนตายในจุดเกิดเหตุเลย
ถนนสายสามสี่สี่หมู่ห้าอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ทะเบียนคอควายสบศนหนูหกศูนย์เจ็ดชนบุรี
ผู้เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ
อยู่ตรงซากรถเลยชื่อว่านายนารินทรสุวรรณอายุสามสิบสองปี
ซึ่งก็มีผู้หญิงคนนึงโทรศัพท์มาที่โทรศัพท์มือถือของผู้ตาย

เจ้าหน้าที่เขาก็รับนะปรากฏว่าเป็นแฟนสาว
แล้วแฟนสาวคนนี้ก็เลยบอกว่าเพิ่งเจอกันเอง
ไม่คาดคิดเลยว่าจะมาเสียชีวิตแบบนี้นะคะ อืม ฮัลโหลครับ ฮัลโหล อันนี้เป็นอะไรกับ
เจ้าของโทรศัพท์ครับ อ่าผมกู้ภัยนะ ครับแฟนเราเกิดอุบัติเหตุอยู่ตรงอ่ายูเทิร์นอิ่มอิ่มท้องสองนะครับ อ่าเดี๋ยวอยู่ไกลไหมเนี่ย เออมาดูมาดูเองดีกว่าเนาะ
โอ้โหถ้าเราเป็นแฟนสาวโทรไปแบบนั้นเนอะ
กู้ภัยรับแล้วบอกโอ้โหแฟนประสบอุบัติเหตุ

นายวีรยุทธ์รักษาชาติอายุยี่สิบเก้าปี

เขาบอกว่าเขาอยู่แถวนี้ห่างไปแค่ห้าร้อยเมตร
ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุก็รีบขี่รถจักรยานยนต์มา
คือย้อนสอนมาตามริมทางแล้วถนนมันมืดมาก
เห็นว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่สวนมา

ไม่เปิดไฟหน้าไม่เปิดไฟท้าย

แล้วพอใกล้ใกล้กันกำลังจะสวนกัน
หันไปมองคนขี่เป็นผู้ชายทุ่ม
ใส่เสื้อสีส้มรถจักรยานยนต์สีดำ

ผู้ตายเป๊ะใส่เสื้อสีนี้รูปร่างแบบนี้

ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นวิญญาณของผู้ตาย
ที่อาจจะยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายไง

ยังขี่รถจักรยานยนต์สวนกับเขาอยู่

ประมาณสัก ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับออกมาจากบ้าน ก็ขี่ขี่รถมา
ครับก่อนถึงเหตุประมาณเอ่อประมาณ
ห้าร้อยเมตรได้ครับพี่ทีนี้เห็นรถมอไซค์อะครับ

คงจะขี่รถจักรยานยนต์มาเร็วแล้วถนนมันมืด
ชนท้ายกับรถคันข้างหน้าแล้วก็เสียชีวิต
ส่วนรถคันหน้าที่ถูกชนท้ายก็หนีไปไง
ก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดด้วย
เพื่อจะดูว่ามีใครขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหรือเปล่า
ไม่ใช่สิดูว่าไอ้รถคันที่หนีมันเป็นใคร